วันนี้มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองที่น่าสนใจ
เมื่อเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
รวมทั้งเลขาธิการคอสช.
สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปติดตามความเคลื่อนไหว
ของกลุ่มการเมืองสามกลุ่มด้วยกัน

ก็ออกมาปฏิเสธกระแสข่าว
ว่าตอนนี้มีการปรับโครงสร้างพัก
เพื่อรอรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงนะครับ
ไปติดตามความเคลื่อนไหวเหล่านี้พร้อมกันเลยครับ

รักษาการเลขาธิการพักเพื่อไทยยืนยัน

คณะกรรมการบริหารภักดิ์เพื่อไทยทุกคน
ยังไม่ได้รับทราบข่าวการจัดสรรหาหน้าที่
หรือปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในพักใหม่

นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ได้ขอให้นายพงศักดิ์รัฐพงภัยศาล
มาช่วยดูแลสมาชิกพักในภาพรวม
หลังรับทราบปัญหาความไม่สบายใจของอดีตสส.
ที่มีต่อตัวคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
รวมถึงความขัดแย้งระหว่างคุณหญิงสุดารัฐ
กับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง

ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ใหญ่ที่สมาชิกพัก
และคนทำงานในพักต่างให้ความเคารพ
ทุกคนมีหน้าที่ช่วยกันประคับประคองพัก
ส่วนใครจะอาสาเข้ามาทำอะไรภายใน

ที่เดินทางไปพบนายทักษิณที่ฮ่องกง

นายทักษิณย้ำให้สมาชิกพักทุกคน

พร้อมแนะนำให้เริ่มเดินสายพบประชาชน
เพราะการเลือกตั้งกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะ

ผสมเพื่อแสดงเจตนารมณ์

จะไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้น
และเป็นการจุดประเด็นให้คนออกมาชุมนุมมากขึ้น

จำเป็นต้องอยู่รักษาความสงบอีกระยะหนึ่งก่อน
ผมว่าคนส่วนคนส่วนใหญ่ต้องการเห็นความสงบ

ถ้าเราเร่งในการนำคนออกมาเผชิญหน้ากันเนี่ย
ใช้กฎหมายในกรอบที่เหมาะสม

เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติย้ำว่าได้สั่งกา
ให้หน่วยงานด้านความมั่นคงจับตาความเคลื่อนไหวของทั้งสามกลุ่ม
ทั้งนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อดีตสสพรรคเพื่อไทยแก่นนำมวลชน
รวมถึงแก่นำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งว่า
มีความเชื่อมโยงและมีความสัมพันธ์กันอย่างไร
มั่นใจว่าสถานการณ์ไม่บานปลาย
ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นทางการเมืองวันนี้
ที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามันร่วมสามฝ่าย
ที่พิจารณาร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งสสนัดแรก
มีมติเอกฉันห้ามจัดมหรสบ

และให้กลับไปใช้ร่างเดิมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล

เรื่องการจำกัดสิทธิ์ผู้ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
โดยให้แต่ละหน่วยงานกลับไปจะทำข้อเสนอมาหารือกันในครั้งต่อไป